ก่อนจะไปดูสื่อกลางความหวานของพี่เวียกับเบลล่า
เรามาดูความเหมือนที่เรียกชนิดที่ว่า
ฝาแฝดโผล่กันมาเลยนะคะ
ซุปตาตัวจิ๋วกับคุณพ่อของเขา

คุณผู้ชมพี่โอ๊คบอกว่าเป็นช่วงเวลาเดียวกันในช่วงวัยตอนนี้กับลูกชายเขา

เปรียบเทียบกันซ้ายขวาองศาต่อองศามุมต่อมุมนะคะ
นี่มันคือหมอโอ๊คในวันวานก็คือน้องอลันในวันนี้ค่ะ
ใครบอกว่าเป็นฝาแฝดอลินอลันต้องจำใหม่
เพราะที่ถูกต้องคือฝาแฝดคือพ่อโอ๊คกับน้องอลันต่างหาก
โอ้น่ารักมากเลยนะสังเกต
นะคนในวงการเนี่ยพ่อลูกเขาหน้าตาเหมือนกันนะ
ไปอีกคนนึงดีกว่าพ่อชาคริสคุณผู้ชมค่ะ
คุณพ่อชาคริสทางด้านซ้ายมือเป็นน้องโพ

ซ้ายมือเนี่ยมันเหมือนไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ

พี่ชาคิดค่ะทำบล็อกหน้าตัวเองเอาไว้หรือเปล่าเนี่ย
ลูกชายเนี่ยสำเนาถูกต้องมากเลยนะ

เออรู้เลยอีกสิบปีข้างหน้าน้องโพลจะเป็นยังไง

แล้วช่วงนี้คุณพ่อเขามีผลงานด้วยใช่ไหมซีรีส์
นี่ไงเออเขาทำยูทูปยูทูป

มาดูเขาเลยคู่พ่อกับลูกสาวดีกว่าอันนี้ลูกชายไป
แล้วนี่ให้ทายคุณโจ๊กโซคู

เฮ้ยกับน้องยี่หวาเหมือนมาก

ซึ่งอยากจะบอกว่าโอ้โหน้องยี่หวาเนี่ยถอดแบบคุณพ่อมา

ท่าทาง inner มาเต็ม
ร้องเพลงคุณผู้ชมเล่นตลกได้หมดเลย

ดิฉันมีคลิปที่น้องยี่หวาร้องเพลงเหมือนพ่อขนาดไหน
คอเวอร์ได้พ่อขนาดไหนจัดไปเลยค่ะ
ไปดีใจฉันเลย